คุณผู้ชมใครที่ขับรถพ่วงสิบแปดล้อที่ชนบุรีต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะ

แอบมาฉกทรัพย์รถบรรทุกรถพ่วงสิบแปดล้อนี่แหละ
จังหวะที่เขาจอดข้างทางแวะซื้อของ
เขาบอกว่าก่อเหตุมาหลายครั้งแล้วนะคะ
แล้วก็ตำรวจยังตามจับตัวไม่ได้เลยด้วย
ครั้งล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นริมถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชนบุรีค่ะ
ขาเข้าบางแสนตำบลน้องข้างคอกอำเภอเมืองชนบุรี
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเหตุลักษัพบนรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ
ที่จอดซื้อของข้างทางนะคะ

พบว่าบนรถพ่วงที่จอดอยู่ข้างทาง
มีนายนรงถาวรวัยสามสิบปี

โดยบอกว่าตัวเองจอดรถเพื่อซื้อของแต่งรถ

แล้วก็ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีด้วย

ไม่เจอกระเป๋าที่วางไว้ในรถแล้ว
หาทั่วรถก็ไม่เจอเลยคิดว่าน่าจะโดนขโมยแน่

เขาก็ต้องมาทำงานหาเงินชดใช้คืนบริษัทอีก
ไปซื้อของร้านเฮียหนึ่งครับแป๊บเดียวผมก็จอดผมซื้อของซื้ออะไรซื้อน้ำกินอะไรเงี้ยประจำ ก็ลงไป ไม่ยังไม่ได้ห้านาทีเลยก็กาดเดินขึ้นมาเอาตังค์ขึ้นมากระเป๋าไปหมดแล้วพี่ ครับ ครับ ก็ไอ้ข่าวเนี่ยผมรู้มั้งแล้วจากพวกรถในการจังหวัดแถวเส้นเนี่ยมี ได้ดูข่าวใช่ไหม

เพราะว่าแม่เดือดร้อนกันเยอะ

เพราะว่าเขาก็เห็นในข่าวเหมือนกันว่าโดนกันมาเยอะแล้วโดยเฉพาะรถบรรทุกไม่คิดจริงๆว่าจะมาเจอกับตัวค่ะ
ทำงานก็เหนื่อยแล้วสุดท้ายต้องมาทำงานใช้หนี้กับเงินที่หายไปด้วยนะ